ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแถวถนนเทียนร่วมมิตรเขตห้วยขวาง
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาคุณเขมสอน แต่ต้องแวะไปขนาดนี้เลยเหรอครับ
พุ่งเข้าไปทั้งคันแบบเนี้ย ค่ะ โอ้โหคนบาดเจ็บไปคนนึงนะ
รถเก่งคันนี้เอ็มจีสีขาวเนี่ยมีผู้หญิงเป็นคนขับอืม
เขาก็มาจอดซื้อของแล้วบอกว่าตอนนั้นก็จะใส่เกียร์ถอยหลังนะค่ะ
ไม่รู้มันเดินหน้ายังไงอะมันพุ่งขึ้นไปนู่นอะ
ทะลุกระจกเข้าไปถึงในร้านอะ แล้วมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
เขากำลังยืนเติมเงินออนไลน์อยู่แถวตู้โทรศัพท์หน้าร้าน
ก็ถูกพวกเศษกระจกบาดเข้าที่แขนที่หัวเข่าทั้งสองข้างนะฮะ
ก็ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
คันนี้ฝากระโปรงหน้าก็ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะครับแล้วก็บุบเสียหายนะฮะ
พุ่งชนเข้าไปในร้านกระจกร้านก็แตกเสียหายสินค้าภายในร้านพังเสียหายหลายรายการ
นางสาวละลิตาศรีมากุลอายุสามสิบสามปีเจ้าของรถ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นเธอก็ขับรถมาซื้อของ แล้วระหว่างกำลังจะถอยรถเพื่อเข้าจอด
ค่ะอ่าอยู่อยู่รถมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ไปชนคนที่ยืนอยู่หน้าร้านก่อนจะพุ่งต่อเข้าไปในร้าน
แล้วก็ไปหยุดติดอยู่นะฮะ เธอยืนยันว่าก่อนที่รถจะพุ่งออกไปอะ อืม
เหยียบเบรกนะเหยียบเบรกเป็นเกียร์ออโต้
เพื่อจะเข้าเกียร์ถอยหลังเพราะกำลังจะถอยหลัง
ยังไม่ทันจะเปลี่ยนเกียร์เลยเหยียบเบรกอยู่เนี่ย
รถมันพุ่งออกไปเองเลยอืมนี่ฮะขณะที่ตำรวจนะครับ
สอนอห้วยขวางก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับพร้อมกับบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายเจรจาตกลงเรื่องค่าเสียหายกันแล้ว
การดูแลรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เจ้าของรถก็พร้อมชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางร้าน
แล้วก็ผู้บาดเจ็บนะฮะ เจ้าของรถมีประกันอุบัติเหตุชั้นหนึ่งอยู่นะ
ตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์แล้วไม่มีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะฮะ
ไม่ได้เมาแล้วขับเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาขับขี่รถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย
วัดปริมาณแอลกอฮอล์เห็นไหมเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ตกลงอยู่ดีรถมันจะพุ่งไปได้เหรอ ใช่ไหมมันจะเป็นไปได้ไหม ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ได้เข้าเกียร์อะไรเลยตั้งใจจะเข้าเกียร์ถอยด้วย
แต่มันพุ่งขึ้นหน้าไปอย่างนั้นเลยเหยียบเบรกด้วยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีถามไปยังนายวรพลสิงห์เขียวพงศ์เป็นกูรูเรื่องรถยนต์นะครับ
ก็มีรายการวิทยุอยู่ด้วยนะฮะซึ่งนายวรพลบอกว่า
ถ้าดูจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยเชื่อว่าไม่มีเหตุอย่างอื่นเลยนะครับ
มันเกิดขึ้นจากเรื่องของคนอย่างเดียวนะฮะ
การจะเหยียบเบรก แต่ดันไปเหยียบคันเร่ง
อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องผิดปกติของรถยนต์
ถ้าเป็นรถผิดปกติ มันไม่ป่าเนี้ยบริษัทบริษัทรถบริษัทแม่เจ้าของค่ายรถเนี่ย
เขาต้องออกมาชี้แจงแถลงไขหมดแล้วว่ารถของเขามันมีระบบแบบนั้นแบบนี้
มันเกิดขึ้นได้ไม่ได้อย่างไรค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางคุณวรพลเชื่อว่า
เป็นเรื่องของคนนี่แหละ อืมนะฮะเหยียบเบรก
แต่ว่าไปเหยียบคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ถ้า
ตกใจด้วยหรือว่าไม่ทันที่จะดูให้ดีอย่างนี้นะฮะ
ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหากลไกของระบบรถยนต์เขานะคะ